ล่าสุดเมื่อสักครู่คุณพิธาเพิ่งออกจากห้องประชุม
อาจารย์มองสถานการณ์การเมืองวันนี้ยังไงฮะ
ตกลงวันนี้เนี่ยจะยัตติหรือยุติ

เพราะตอนเช้าเปิดมาเนี่ยคุยกันเรื่องว่าจะเสนอยติซ้ำได้ไหม

แต่ว่ามันกลายเป็นเกมในเรื่องเทคนิคการเมืองเรื่องข้อบังคับ นะเทคนิคการเมืองเรื่องข้อบังคับ เทคนิค
เพื่อที่จะให้มันสอดรับกับคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญ

แล้วคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาตามที่หลายฝ่ายคาดหมาย
ก็คือว่าให้คุณพิธานั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลก็รับเรื่องเอาไว้
แล้วก็ปรากฏว่าคำสั่งของศาลก็มาถึงสภาแล้ว
เมื่อสักครู่คุณพิธาก็ประกาศแล้วนะครับก็ยุติการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เป็นประเด็นที่เราอาจจะบอกว่า

แต่ว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ยุติคือยุติการเสนอชื่อคุณพิธา
แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการยุติในการที่จะให้คุณพิธานั้นได้ทำบทบาทหน้าที่ในฐานะสส
วันนี้จริงอยู่นะครับคุณพิธาก็อาจจะถูกเสนอชื่อได้ในฐานะแคนดิเดตนายกนะครับ

เมื่อเช้าก็มีคนเสนอชื่อนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาเถียงกันต่อว่า เสนอซ้ำได้ไหมเพราะชื่อตกไปแล้ว เถียงต่อ
เพราะชื่อตกไปแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าในแง่ของเกมการเมืองเนี่ย
วันนี้พักเก้าไกลจะต้องอยู่ต่อในฐานะที่เป็นพักที่ไม่มีหัว
คือไม่มีหัวหน้าพักเป็นแกนนำในสภา
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าเพิ่งแตกรังนะเหมือนกับตอนพรรคอนาคตใหม่ไหม
จะมีการสลับขั้วย้ายขั้วอะไรต่างๆไหมนะแต่แน่นอนแล้วครับผมเชื่อว่า
วันนี้สิ่งที่เราจะต้องดูกันก่อนก่อนที่จะไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้นะครับ
ก็คือการลงมติตามข้อบังคับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ที่จะลงมติกันเนี่ยเพราะนี่คือการวางบรรทัดฐาน
วางมาตรฐานว่ากระบวนการในการเสนอชื่อเนี่ย
ในอนาคตถ้ามันจะเกิดขึ้นอีกเนี่ยถ้าเราถอดชื่อคุณพิธาออกแล้วเราว่ากันโดยหลักการเนี่ย
คนอื่นและการเสนอชื่อบนตำแหน่งทางการเมือง
ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระในอนาคตเนี่ย

ถ้ามันวางบรรทัศน์ว่าเสนอได้ครั้งเดียว
สุดท้ายตรงนี้อนาคตจะกลายเป็นเกมการเมืองนะครับ
จะเอาเงื่อนไขตรงนี้มาเล่นการเมืองกัน
ซึ่งนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเพราะมันทำให้โครงสร้างระบบรัฐสภามันบิดเบี้ยว
คือวันนี้เนี่ยถ้ามีมติออกมาว่า เสนอชื่อซ้ำไม่ได้ ครับ ครับ

แน่นอนว่าต้องนัดประชุมครั้งหน้าก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า
เพราะยังไงต้องต้องมานัดประชุมกันเพื่อโหวตเลือกนายกใช่ไหม

คงคงไม่รอจนสมัยประชุมหน้าแล้ว แล้วเอา ญัตติเดิม โดย ชื่อคุณพิธาขึ้นมา โอ้ คงคงไม่ ไหว
ผมไม่ไหวอีก สี่ห้า เดือนคงไม่ไหว
วาระ วาระ สี่ห้าเดือนใช่ไหมสมัย สี่ห้าเดือน

ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าคงจะต้องมีการไปคุยกันก่อน
ยิ่งถ้าจะมีการปรับสมการอย่างเช่นให้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำหรืออะไรเงี้ยนะครับ
สมมุติ เพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณชัยเกษม ครับ ครับ
แล้วไม่ผ่าน ก็จะเป็นบรรทัดฐานเดียวกันก็คือ ถูกได้ครั้งเดียว
ถูกต้องถ้าวันนี้การลงมติหนึ่งห้าหนึ่งออกมาอย่างนั้น
โอ้โหอย่างนี้เพื่อไทยต้องคิดหนักเลยนะว่าว่าไอ้ครั้งหน้าเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่าน
แต่ต้องจับตาดูต่อด้วยนะว่าถ้ามติมันออกมาอย่างนั้นจริงจะมีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
ว่ามติดังกล่าวขัดต่อรัฐธรรมนูล
เพราะอย่าลืมนะครับว่าโดยหลักการเนี่ยนะฮะในเรื่องของการเสนอนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะเพราะนั้นไม่ใช่การเสนอยตินะครับ
และที่สำคัญก็คือว่าในกระบวนการตรงนี้เนี่ย

เก้า นะเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ญัตติแน่นอนมันถูกแยกส่วนออกมา

ถ้าเรื่องไหนที่เขาต้องการให้เป็นยติเนี่ย

หนึ่งก็คือการใช้สิทธิ์เช่นมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสสมีสิทธิ์ที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
สองก็คือการขอเช่นมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองสสมีสิทธิ์ขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
หรือประเภทที่สามก็คือเป็นเรื่องของการเสนอญัตติเช่นมาตรา สองร้อยห้าสิบหก การแก้ไขรัฐธรรมนูญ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

ทำไมจะต้องมาคุยกันยืดเยื้อและยาวนานเพราะว่าหนึ่งมันเป็นประเด็นเรื่อง
หลักการทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วสองนะครับย่อส่วนมาเฉพาะพรรคเพื่อไทยเอง
นะครับ ที่กำลังจะได้รับความชอบธรรมในการไปจัดตั้งรัฐบาลเป็น ครับ
พรรคลำดับสองเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ต้องคิดเยอะนะครับเพราะนั้นก็
เท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยก็จะมีโอกาสแค่สามครั้งเหมือนกัน ถ้าถ้าเกิดเขาบอก
ว่า ไม่ได้ มีแคนดิเดตสามคน ถ้าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้วันนี้พรรคเพื่อไทยมีโอกาส
แค่สามครั้งตัดอาจารย์ชัยเกษมออกนะครับท่านอาจจะมีอาจเจ็บป่วย
ซึ่งอย่างที่พวกเราก็ทราบดีก็จะเหลือแค่สองครั้งนะครับก็
คือคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันจะต้องคิดกันละเอียด
ริงๆพรรคเพื่อไทยต้องคิดเกมนี้ละเอียดมากๆนะครับเพราะ
ขั้วอะไรต่างๆใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าไม่ละเอียดตรงนี้นะนะ
ครับแล้วปล่อยให้แต้มไหลว่าเสนอโหวตได้ครั้งเดียวนะครับ ไป
ไปมาพรรคเพื่อไทยจะเหนื่อยสุด คือถ้าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้มันก็
ไม่ได้เป็นผลดีกับเพื่อไทยเองด้วย ใช่ไหมเพราะว่า โอ้โห เกมละเอียด

มันต้องหลุดไปถึงพักที่สามคือคุณอนุทิน
ที่ประชุมสภานะนี่คือสิ่งที่จะเป็นปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระบวนการในการที่จะใช้เป็นเกมการมือนะเราเคยเห็นในเรื่องของหุ้นสื่อมาแล้วทีนึงครับแล้วปรากฏว่าวันเนี้ยเรื่องหุ้นสื่อเนี้ยไม่ได้เฉพาะฝ่ายค้านนะรัฐบาลก็มีคนไปขุดออกมาว่ามีส่อส่อบางคนก็ถือครองหุ้นสื่ออยู่อ่าเห็นไหมมันพัวพันไปหมด

ก็มีกลุ่มมวลชนที่มารอ ให้กำลังใจทางพรรคก้าวไกลกับคุณพิธาเขานะ ยิ่งพอทราบเรื่องของการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มาก็มีเรื่องของความเคลื่อนไหวต่างๆออกมาทันที อาจารย์ยุทธพรที่อาจารย์ยุทธพรบอกว่า มันจะมีผลถ้ามีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญถ้า มีการลงม ครับ ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ

การวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเพียงแค่เรื่องของการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำหนดต้องเสร็จภายใน สิบห้า วัน นะนอกนั้นเนี่ยไม่ได้กำหนด อ่า